แล้วค่ะร้อยเปอร์เซ็นต์ที่ว่านี้คือกกตเตรียมจะรับรองผลการเลือกตั้ง
ตอนนี้นับคะแนนเสร็จสิ้นร้อยเปอร์เซ็นต์คือเสร็จเมื่อวานนี้
สำคัญมากนะเพราะ ว่ากกตรับรองปั๊บกระบวนการต่างๆคราวนี้จะเริ่มต้นละ ใช่ ใช่
ใบส้มใบเหลืองใบแดงจะตามมาหลัง

ถูกต้องค่ะเรื่องของการโหวตนายกด้วยนะคะ
แต่ทีนี้คุณผู้ชมจากที่เราเลือกตั้ง สิบสี่ พฤษภาจนถึงเมื่อวานที่นับครบร้อย
ผ่านมาสิบวันนะกรกตจะรับรองเดี๋ยวรอดูวันนี้นะคะ
ถามว่าไอ้ที่ร้อยเปอร์เซ็นต์มันมีอะไรเพิ่มอะไรลดบ้าง
ก้าวไกลค่ะก้าวไกลลดลงมาหนึ่งส่วนภูมิใจไทยเพิ่มหนึ่งนั่นเองนะคะ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปไล่เรียงแล้วก็ให้คุณผู้ชมได้ดูกันเลย
หลังจากที่สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือว่ากกตเนี่ยนะคะ
ได้มีการตรวจสอบข้อมูลความถูกต้องของการนับคะแนน
สสครบทั้ง สี่ร้อย เขต เสร็จสิ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว
แล้วก็เตรียมที่จะประกาศผลการนับคะแนนอย่างเป็นทางการ
คะแนนมันเปลี่ยนนิดหน่อยค่ะคุณผู้ชมเอาให้ดูกันเดิมเนี่ย
ก่อนหน้านี้นะก้าวไกลน่ะได้สสเขต หนึ่งร้อยสิบสาม ที่นั่งใช่ไหม
ล่าสุดลดลงมาหนึ่งเหลือหนึ่งร้อยสิบสองที่นั่งแต่ไปเพิ่มให้กับพรรคภูมิใจไทย
จากเดิมได้หกสิบเจ็ดที่นั่งก็เพิ่มเป็นหกสิบแปดที่นั่ง
โดยเป็นผลการเลือกตั้งเขตเลือกตั้งที่สามที่จังหวัดปราจีนบุรีค่ะ
ถามว่าทำไมก็ก่อนหน้านี้เขายังลงข้อมูลไม่สมบูรณ์
คะแนนยังค้างท่ออยู่ หลัง จากลงข้อมูลเรียบร้อยแล้วอ๋อเหรอ
กลายเป็นว่านายสฤษดิ์บุตรเนียนจากภูมิใจไทยเนี่ยเป็นผู้ได้รับการเลือกตั้งนะคะ
ทีเนี้ย เลยทำให้สสเขต ของก้าวไกลแล้วก็เพื่อไทยเนี่ยคุณผู้ชมดูสิหน้าจอตรงฝั่งสีส้มๆเมื่อสักครู่นี้นะคะอืม
กลายเป็นว่าได้เท่ากันที่หนึ่งร้อยสิบสองคนอันนี้หมายถึงเขตนะส่วนภูมิใจไทยเนี่ยหกสิบแปดคนพลังประชารัฐสามสิบเก้าคนรวมไทยสร้างชาติยี่สิบสามคนประชาธิปัตย์ยี่สิบสอ
ชาติไทยพัฒนา เก้า ประชาชาติ เจ็ด แล้วก็ไทยสร้างไทย ห้า ชาติพัฒนากล้า หนึ่ง แล้วก็เพื่อไทยรวมพลัง สอง
อันนี้เนี่ยคือสสเขตนะ ทีนี้พอมารวมกับสสปาร์ตี้ลิสต์เนี่ยนะคะ บัญชีรายชื่อเนี่ยก้าวไกลได้รวมแล้ว หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด คน
เพื่อไทย หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด แล้วก็ภูมิใจไทย เจ็ดสิบเอ็ด พลังประชารัฐ สี่สิบ รวมไทยสร้างชาติ สามสิบหก ประชาธิปัตย์ ยี่สิบห้า
ชาติไทยพัฒนาสิบแล้วก็ประชาชาติเก้าไทยสร้างไทยหกพรรคชาติพัฒนากล้าสองแล้วก็ยังมีพรรคที่ได้พรรคละหนึ่งคนเนี่ยอีกทั้งหมดเจ็ดพรรคนั่นเองนะคะ อืม
ทีนี้ตัวเลขล่ะ ตัวเลขผู้ที่มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งในระบบเขตเนี่ยจำนวน สามสิบเก้า ล้านกว่าคน ก็คิดเป็นร้อยละ
แล้วก็ระบบบัญชีรายชื่อมาใช้สิทธิ์ สามสิบเก้า ล้านอ่าเป็นร้อยเจ็ดร้อยละ เจ็ดสิบห้าจุดเจ็ดหนึ่ง นะคะทีนี้ ตัวเลขผู้มีผู้ที่ใช้สิทธิ์ทั้งสองประเภทไม่เท่ากันเพราะอะไรเพราะมีผู้เลือกตั้งรับเฉพาะบัตรแบบแบ่งเขตไปลงคะแนนแล้วไม่ได้รับบัตรบัญชีรายชื่อ

ว่าเป็นจำนวนแบบเป๊ะๆนะคุณผู้ชม แบบแบ่งเขตเนี่ยสามสิบเก้าล้านห้าแสนหนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเจ็ดสิบสามคน ส่วนบัญชีรายชื่อเนี่ยสามสิบเก้าล้านห้าแสนหนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยหกสิบสี่คน มันต่าง กันที่หลักสิบนะคะ อืม ครับ อืม ครับ แหม
แต่ว่า เขตเลือกตั้งที่สามจังหวัดปราจีนบุรีไม่รู้ว่าเดี๋ยวจะมี
คนของฝั่งพรรคก้าวไกลเนี่ย ไปร้องหรือเปล่านะคุณผู้ชม ค่ะ
เพราะอย่างที่บอกคือเราเลือกตั้งสิบสี่ใช่ไหม

เมื่อวานเท่าไหร่ ยี่สิบ สี่ ใช้เวลา สิบวันเหรอ ยี่สิบ สี่สิบ วันอื